อุ๊ยรับทราบรับทราบรับทราบ
อุ๊ยรับทราบรับทราบ
อุ๊ยรับทราบรับทราบ
สามสิบเจ็ดจุดห้า

อุ๊ยรับทราบ

ความไม่สะดวกนะครับท่าน

อุ๊ยรับทราบ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป